ส่วนฝนมาโรคอีกหนึ่งโรคที่จะเกิดขึ้นกับเด็ก

มีเด็กที่เป็นโรคมือเท้าปาก
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาถึงประมาณ สี่ร้อยแปดสิบสี่ คนแล้วนะครับ
ทางโรงพยาบาลขอนแก่นเองนะฮะผู้ปก
ตรหลานที่ป่วยเป็นโรคมือเท้าปากเนี่ยมารักษาอาการ โดยมีเด็กชาย หก คน และก็เด็กหญิง สี่ คน อยู่ระหว่างอายุ สองถึงห้า ขวบที่มีอาการป่วย
เริ่มต้นของอาการนะคุณพ่อคุณแม่สำรวจร่างกายของเด็กให้ดี
สำรวจอาการเจ็บป่วยของเด็กให้ดีนะครับ
เด็กนั้นจะมีไข้ต่ำอ่อนเพลียแล้วก็เจ็บปาก
อันนี้สำคัญมากกลืนน้ำลายไม่ได้

เนื่องจากมีตุ่มแดงที่ลิ้นเหงือกและก็กระพุงแก้มนะครับ
จากนั้นนะฮะ นอกจากนี้นะครับเด็กหลายคนจะพบตุ่ม
หรือผื่นนูนสีแดงเล็กซึ่งมักอาจจะไม่คัน
ฝ่ามือนิ้วมือแล้วก็ฝ่าเท้า

โดยแพทย์ให้การรักษาตามอาการของโรคมือเท้าปาก
ซึ่งให้ยาป้ายปากป้ายตามที่พบแล้วก็ยาลดไข้
ด้านของนายแพทย์สมพงศ์จรุงจิตตานุสน
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นก็เปิดเผยครับว่า
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม
ถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะครับ
ได้รับรายงานมีผู้ป่วยโรคมือเท้าปากรวม สี่ร้อยแปดสิบสี่ คน
คิดเป็นอัตราป่วย ยี่สิบเก้า ยี่สิบหกจุดเก้าสาม ต่อประชากรแสนคน
ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตในพื้นที่ของขอนแก่น
แต่ว่ากลุ่มอายุที่พบสูงสุดก็คือกลุ่มเด็กนั่นแหละครับ

อำเภอที่มีผู้ป่วยมากที่สุดก็คือที่อำเภอกระนวลครับ

คาดว่าจะมีการประบาดของโรคมือเท้าปากจำนวนมาก
รองลงมาคือที่มหาสารคามแล้วก็ที่ร้อยเอ็ด
มีความกังวลด้วยว่าความที่ผู้ปกครอง
ยังขาดความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้
ทำให้เด็กบางรายป่วยหนักก่อนจะถึงมือแพทย์
ขอเลยนะครับกำชับให้ผู้ปกครองนะครับ

ให้ดูแลความสะอาดรวมถึงของเล่น
แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้ให้สะอาดอยู่เสมอ
เพื่อลดการแพร่เชื้อแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ต้องให้ข้อมูลให้ความรู้กับทางผู้ปกครองด้วยนะครับ